กินของอร่อยกับการาแม
กะละแมเออดีดีดิฉันชอบดิฉันชอบ
ของดีของอร่อยแล้วชาวเกาะเขารออยู่
ไอ้ที่ผมบอกว่าชาวเกาะคืออะไร
ไม่ได้ไปเกาะนู่นเกาะนี่อะไรแต่เป็นชาวเกาะสมุยเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลย
ต้องคนนี้เท่านั้น การละแมป้าสาย
ทำไมต้องเรียกบ้านสาย ทำไม
ก็แปดโมงเช้าไม่ เคยเจอ แกเลย ไม่ ขาย
แกจะมาสักประมาณสิบเอ็ดโมงสิบโมง

ตอนบ่ายก็ป้าสายสาย

เอางี้ที่ชื่อป้าสายเรื่องของเรื่องป้าแกชื่อว่าสายพินแทร่ด่าน

นี่กวนกะละแมให้ดูกันเลยนะ
เอาจริงนะแกกวนกับคุณกวนอะไรมากกว่ากัน
แต่แกกวนกะละแมเนี่ยเป็นวิถีของของชาวสมุยอยู่แล้ว

ทำกะละแมวันละประมาณ ร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อวัน

แต่อย่างนี้รสชาติเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
แล้วเขาใช้มะพร้าวที่เป็นของขึ้นชื่อที่จังหวัด สุราธานี
ซึ่งที่เกาะสมุยนะครับคุณผู้ชมครับ มะพร้าวเยอะมากของดีอยู่แล้ว
แล้วมากวนกวนกับแป้งข้าวเหนียวแล้วปัจจุบันมีการปรับปรุงสูตรนะ
เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละสีนะ ไปดูสีแรกกันก่อน อ่า
สูตรดั้งเดิมคืออะไรสีน้ำตาล
สีน้ำตาลเนี่ยจะหอมหวานมันสูตรข้าวเหนียวเนี่ยจะเป็นสีดำ

ส่วนใบเตยนี่น้องใบตองชอบเขียวใบเตยมันจะแบบเป็นสีหอมใบเตยครับ
แล้วยังมีอีกสีหนึ่งมาใหม่ล่าสุดคือสีเหลือง
เป็นเนื้อ ทุเรียนทุเรียนที่อยู่บนเกาะสมุยนั่นแหละเอามาใส่ด้วยสีเหลือง ฮะ
เอางี้ละกันตอนนี้ลูกสาวเข้ามาควบกิจการเรียบร้อยแล้วแล้วก็วางขายอย่างดีเลยล่ะคุณผู้ชมครับ
ถ้าลูกค้าสั่งเกินห้ากิโลกรัมขึ้นไปลดให้อีกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
วันหนึ่งผมบอกเลยนะว่าสร้างรายได้ดีจริงโดยเฉพาะทางออนไลน์
จัดไปวันละประมาณสักห้าพันได้เอารายละเอียดผมขึ้นให้เลย
จะได้โทรไปติดต่อนี่คืออยากให้ต้องอ่านเบอร์เลยมันเยอะจริง
ถ่ายภาพเก็บเอาไว้กะละแมป้าสายของดีจากสมุย
เอาจริงนะ ชิมแล้วอร่อยมาก อร่อยเนอะ
แต่ถ้าจะดีกว่านี้สั่งมาให้หน่อย